ใครคิดถึงบรรยากาศเที่ยวผับขยับมาทางนี้
เรามีตัวช่วยดีมาบอก

ว่าแล้วหนุ่มฮันก็จัดให้แบบมัน
โจ๊ะโจ๊ะไปเลยลูกพี่

แต่คนที่สนุกที่สุดนอนค่ะ
ยกให้คนข้างหลังนอนค่ะ
หัวสั่นหัวคลอนขนาดนี้
อาการเมาทิพย์แบบเนี้ยมันดีอะ วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บคนโสดอยู่ไหนยาวไป คนโสดอยู่ไหน
มีเข้ากันสุดแม่
ไป